สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลไปแล้ว

วันนี้เรามีไอเดียเก๋มาฝากคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าทางรองนายกเทศบาลเมืองคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
จริงแล้วเขาบอกว่าการทำของเขาเป็นการเตือนสติให้กับตัวเองค่ะ

รองนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ที่เคยซื้อไว้แต่ละงวดแต่ไม่เคยถูก
นายพิพบบอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาตั้งแต่ปี สองพัน
และไอเดียดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากปี สองพัน
หลังน้ำท่วมใหญ่ บ้านหลังนี้ก็ถูกน้ำท่วมพังเสียหาย
ไปหนึ่งปีเมื่อเหตุการณ์เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ
จึงเตรียมซ่อมแซมบ้านและทาสี
ระหว่างกำลังลื้อเข้าของที่เสียหายเพื่อนำไปทิ้ง
ก็พบลอตเตอรี่จำนวนมาก
นั่งไล่แปะไปเรื่อย กะจะ
เพราะว่าตรงอื่นก็ค่อยๆไล่ เราก็ดูมันสวยดีเหมือนกันนะ
ก็ไล่ไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยก็แปะไปเรื่อย
ฝ้ายังไม่ได้ทำไม่ไม่ไม่ได้แปะฝ้านี่ฝ้า
มันขี่แบบนี้เป็นรอยเป็นด่าง

นายพิพบยังบอกอีกว่าหากคิดเป็นจำนวนเงินที่ซื้อ
รวมแล้วประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท
หวังจะโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลใหญ่
แต่เคยถูกรางวัลที่ ห้า จำนวน แปด คู่เท่านั้น
จึงเลิกซื้อโรตเตอรี่เด็ดขาดเมื่อปี สองพัน
เพราะสงสารครอบครัวประกอบกับลูกสาวเป็นกำลังใจ

นอกจากจะติดเป็นวอลเปเปอร์เพื่อความสวยงามแล้ว

ว่าการเสี่ยงโชคไม่จำเป็นต้องซื้อมากมาย
สุดท้ายต้องนำมาติดฝาผนัง
คนเราจะโชคดีก็ต้องหมั่นทำความดี

ถ้าจะลองเสี่ยงโชคก็ซื้อแค่น้อย
ถ้ามีโชคใบเดียวก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้

ปัจจุบันนี้ไม่หวนกลับไปซื้ออีกเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน